เหตุการณ์หนึ่งนะครับที่ต้องเตือนประชาชนเลย
แล้วก็สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
เขาก็มีการแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปจัดการซะนะครับ
อ้างว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย

และตัวเขาเองบอกว่ามีเลขล็อกบอกทุกท่านได้นะฮะ
ปรากฏว่าไม่มีใครเชื่อหรอกคุณทางหน่วยงานนะนะ
คือสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาเน้นย้ำอยู่แล้ว
ไม่มีการล็อกเลขไม่มีใครที่จะมาบอกเลขล็อกได้
พร้อมด้วยพันธ์ตำรวจโทปกรณ์สุชีวกุล
พันธุ์ตำรวจเอกบุญส่งจันทีศรีนะครับได้ร่วมกัน
แถลงจับกลุ่มนายจาตุรงค์พร้อมกับของกลางนะคุณ
บ้านพร้อมที่ดินเงินสด ห้าล้านห้าแสนบาท
ทรัพย์สินต่างมีบัญชีธนาคารถึงสามสิบสามบัญชีนะคุณนะ
อาวุธปืนเก้ากระบอกแล้วก็เครื่องกระสุนปืน
รวมถึงพระเครื่องนาฬิกาแล้วก็เครื่องประดับ
มีค่าในหลายรายการรวมมูลค่าแล้วกว่า สี่สิบ ล้านบาทแม่
หลอกลวงกันจนรวยเลยนะคุณนะจนตัวเขารวยเลยนะฮะ
หลังสืบทราบว่าเป็นผู้ที่แอบอ้างชื่อของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
หลอกลวงประชาชนด้วยวิธีการแบบนี้ครับ
บอกว่าได้รับเลขถูกรางวัลจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
หรือว่าเลขล็อกมาหวยล็อกเนี่ยนะฮะพร้อมที่จะบอกกับประชาชนนะครับ
โดยพันธ์ตำรวจโทปกรณ์นะฮะก็บอกว่า
ขอให้สืบสวนสอบสวนหาผู้แอบอ้างชื่อสำนักงานสลาก
หลอกลวงประชาชนทั่วไปให้หลงเชื่อว่าสำนักงานสลาก
จะสามารถให้เลขรางวัลเลขท้ายสองตัวแล้วก็สามตัว
ก่อนวันออกรางวัลได้
เป็นเหตุให้ประชาชนหลงเชื่อแล้วก็ได้รับความเสียหายนะครับ
ต่อมาพบหลักฐานว่านายจาตุรงค์กระทำผิดจริง
ก็เลยนำหลักฐานขออนุมัติหมายจับในฐานความผิด
ช่อกงประชาชน แล้วก็ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสาภาพนะครับ
ก็นำตัวผู้ต้องหาไปควบคุม

ทำคนเดียวหรือมีขบวนการด้วยนะครับ
ก็สังเกตได้ง่ายถ้าท่านเข้าไปสู่ สื่อโซเชียล
ก็จะมีการโฆษณาว่าสามารถล็อกเลข
มี ตามที่ภาพที่เห็นนะฮะ
ว่าสำนักงานสลากสามารถล็อกเลขได้
ตรงนั้นเป็นจุดย้ำเตือนว่าพวกท่านจะถูกหลอกแล้วนะครับ
ส่วนทางด้านของพอสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

สร้างความเสียหายให้กับสำนักงานสลากอย่างมากเลย

การหลอกลวงในลักษณะแบบนี้เหยื่อจะถูกหลอก

ทำให้เหยื่อบางรายก็ไม่อยากเอาเรื่อง

รวมแล้วเนี่ยโอ้โหหลอกกันเป็นหลักล้านนะฮะ
คือพอสำนักงานสลากบอกว่าอย่าลืม

สามารถชักจูงเหยื่อได้ทั่วประเทศ

มีจำนวนมหาศาลนะครับ
ผมคิดว่าคงทำมาสักเป็นปีแล้วนะครับ

แล้วก็ทำง่ายไม่ต้องไปติดต่อกับใครเลย

มีโอนเข้ามาก็เอาเงินออกจากบัญชีมานะครับ
แล้วก็สาเหตุสำคัญคือ
ผู้เสียหายเนี่ยเวลาถูกหลอกแล้ว
อาจจะไม่กล้าแสดงตัวนะครับ

แต่พอเป็นหลักพันๆคนมาเนี่ย
เป็นหลักร้อยหลักพันเนี่ยมันก็เงินจำนวนเยอะนะครับ

ก็มีการสืบสวนตัวผู้กระทำผิดคือนายจตุรงค์นะคุณ
ตอนที่ไปบุกจับเนี่ยก็ถามนะว่า
เงินแต่ละเดือนแต่ละเดือนได้เท่าไหร่
ได้หลักอะไรเจ็ดหลักหรือเปล่าแปดหลักหรือเปล่า
ตัวของนายจตุรงค์ปฏิเสธบอกว่า
ได้เดือนละแค่หกหลักหลักแสนเท่านั้นเอง

เพราะว่าน่าจะหลอกลวงคนมหาศาลในโลกโซเชียล
แล้วเงินมันถูกหมุนเวียนแล้วเอาไปฟอกทั้งหมดเลยนะครับ
ทีนี้ครับทางผอสำนักงานสลากบอกว่า
เม็ดเงินที่ผู้ต้องหาจะได้ อาจจะมากไปด้วย

ก่อเหตุซ้ำก่อเหตุกันเกือบทุกงวดเลย
ทั้งนี้หากตรวจสอบทรัพย์สินที่ทางเจ้าหน้าที่สามารถยึดได้แล้วนะฮะ
ก็จะเชื่อว่าผู้ต้องหาก่อเหตุมานานหรือยัง
ก็ฝากเตือนประชาชนบอกว่าอย่าหลงเชื่อ
เพราะทางสำนักงานสลากไม่ได้มีการล็อกเลข
ไม่ได้มีการบอกเลขก่อนล่วงหน้านะครับ
หรือมีการให้เลขตามที่ถูกกล่าวอ้างแต่อย่างใด

มาหลอกคุณบอกว่าโอ้โหงวดนี้มีเลขให้
อย่าไปเชื่อ ใช่ค่ะ